เรามีมาฝากครบแล้วยังเหลือคุณแม่คุณแม่มีอะไรมาฝากยังมียังมี
ผลไม้ดีไหมเออกินของขาวกันไปมากมายเรามาปิดท้ายด้วยผลไม้ดีกว่านะคะ
พูดถึงพุษาค่ะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่ไม่หวาน
แล้วก็กรอบด้วยทานเป็นของว่างสบายแต่พุษาที่จะพาไปทานนี่มันอร่อยมาก
เพราะว่าเราสามารถเด็ดกินสดจากต้นได้เลยค่ะ
นี่จัดเป็นกระเช้าสวยงามแบบนี้เลยนะคะ

กินไม่ได้ครับ กินได้แต่พุษานี่แหละ
เอากระเช้าเนี่ยนะคะถือเข้าไปในสวนแล้วก็เด็ดออกมาสดจากต้นได้
เป็นพุษาหวานที่สวนพุษาตำบลโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสินค่ะ
ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่ต้องการและได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะ
ใครที่แวะเวียนมากาลสินในช่วงนี้ค่ะจะต้องติดไม้ติดมือซื้อพุษากลับบ้านไป
เป็นของขึ้นชื่อเขาเขาจะปลูกเยอะมากในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงมีนาคมเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แล้วงานนี้นะที่นี่เขาก็มีการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
มีการจัดรถพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรคือพาลงไปที่สวนเลยจริง
และที่สวนเนี่ยที่เห็นขาวนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ได้ว่าหนังหนาวอะไรนะ
มุ้ง ปลูกพุษาแบบกางมุ้ง อ๋อกางมุ้งให้พุษา พุษาจะได้ไม่โดนยุงกัด
แมลงจะได้ไม่เข้ามา มันเป็นการแบบว่าดูแลแบบธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีแล้วนี่ไงคะ
น้องเนี่ยเขาแกะกินเขาเด็ดกินกัดกินกันสดคาต้นแบบนี้เลย
แสดงว่า คือให้ กัดพุษา ไม่ได้กัดลิ้นอะไรทั้งสิ้น
คือพุษาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้ใช้สารเคมงสารเคมี

คือกินได้ตรงนั้นสดเลย
จริงคุณแล้วเขาก็ปลูกมานานกว่าสามสิบปี
มีพื้นที่ปลูกเป็นหลายร้อยหลายพันไร่เลยนะคะ
แล้วพุษาที่นี่นะมันจะมีความแตกต่างคือ
มันจะหวานกรอบลูกใหญ่ปลอดภัยไร้สารเคมีเลย
อันนี้เขาการันตีแบบนั้นคุณผู้ชม
ของดีจริงแล้วก็มีหลายพันนะ
มีพันจัมโบมีพันนมสดแล้วก็พันพวงทองด้วย

เนี่ยไปกาลสินแวะซื้อพุษากลับบ้าน
แต่นอกจากนั้นนะคุณผู้ชมมาถึงกาลสินแล้ว
จะไม่แวะไปดูผ้าไหมแพรวาได้อย่างไร

แพรวากาลสินนี่แหละเป็นของขึ้นชื่อเป็นของดีของเด็ดของที่นั่นเขาเลย
เพราะว่าที่นี่นะคะได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากโครงการศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้า
เป็นผ้าไหมที่มีความสวยงามมีคุณค่าและสร้างชื่อเสียงทั้งในระดับประเทศ

นี่ไงคะเขาก็มีกระบวนการทำสาวไหมมีการทอผ้าไหมให้เราดูกันด้วย
เรียกว่าไปที่ตำบลโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสินแล้วนะคะ
ต้องติดไม้ติดมือกลับมาเป็นของฝงของฝากทั้งผ้าไหมแพรวาแล้วก็พุษาอีกด้วย
นี่เป็นการไปท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวแบบเก๋ไก่สไตล์ลึกซึ้ง
ได้สัมผัสวิถีชุมชนได้ของดีของเด็ดกลับบ้านด้วย
โอ้โหคุณแม่ปิดท้ายของฝากได้น่าประทับใจมาก
ดิฉันไม่ชอบเดินไปเท่าไหร่ตรงนั้นน่ะ ทำไม
เดินไปแล้วก็เห็นสาวไหมสาวไหมตลอดเลยก็ไม่อยากตอบ
คือเขาสาวไหม สาวไหมแบบ นี้ไม่ใช่ถามว่าสาวไหมสาวไหม ค่ะ
โอ้ยนี่ก็แหมขยันจริงเลย
ขยันสาวไหม ขยันยิงมุกเนี่ย
แหมไม่ปล่อยผ่านเลยเป็นคนที่ไล่เก็บหมดทุกมุก
บาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทเอาหมด
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ต้องเก็บเล็กผสมน้อย
บาทเดียวก็มีค่าหยอดกระปุกทุกวันเลย